กรณีหนึ่งก็คือผู้ชายวัย สามสิบหก ปี
ไม่เคยมีโรคประจำตัวนะ
แล้วก็นั่งกินข้าวอยู่กับญาติตามปกติแหละ
ก็ไม่ได้เกิดอาการอะไรแต่หลังจากกินข้าวเสร็จไม่นานนะครับมีอาการช็อกหมดสติ
แล้วก็ญาติพยายามช่วยแล้วก็แจ้งหน่วยกู้ภัยพยายามช่วย
แต่ท้ายที่สุดช่วยไม่ได้
ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาทางญาติยังติดใจสงสัยอยู่เลยว่าเกิดอะไรขึ้น
กับผู้ชายวัยสามสิบหกปีเท่านั้นเอง
แล้วก็ไม่เคยป่วยไม่เคยเจ็บไม่เคยมีโรคประจำตัวนะครับ
นี่ก็เป็นวินาทีในการยื้อชีวิตเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างประทีป
แล้วก็ทีมแพทย์ช่วยกันปั๊มหัวใจนะครับ
นายสารวุฒิสุขวิพัฒน์อายุ สามสิบหก ปี
ซึ่งนอนหมดสติอยู่ภายในห้องเช่าแห่งหนึ่งในอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
พยายามปั๊มหัวใจกันอยู่พักใหญ่
จึงทำการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยส่งไปรักษาต่อ
ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา
และในเวลาต่อมานะครับทางโรงพยาบาลก็แจ้งให้กับทางญาติ
ได้ทราบว่านายสารวุฒินั้นเสียชีวิตแล้ว
ด้วยอาการหัวใจวายเฉียบพลันครับ

ญาติเล่าให้ฟังว่านายสารวุฒิไม่เคยมีโรคประจำตัว
ก่อนเกิดเหตุก็นั่งกินข้าวตามปกติแล้วครับ
ไม่มีท่าทีว่าจะเกิดอาการอะไร

ไม่นานนักนายสารวุฒิเกิดมีอาการช็อก
และหมดสติไปอย่างไม่ทันตั้งตัว
ญาติก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาช่วยเหลือ
ญาติไม่ได้ติดใจการเสียชีวิตแต่ยังสงสัยอยู่
ทำไมญาติของเขาเองก็ยังไม่เคยมีโรคอะไร

แต่ว่าก็นี่แหละครับเชื่อว่าอาการทางร่างกายแหละเนอะ

ประเพณีทางศาสนาต่อไปนะครับ